ก๊อฟมันไปแอบกินอยู่ร้านข้างหลังสถานี

ทั้งเช้าและตอนเย็นคุณแม่ก็ผัดกะเพราให้อีกรอบหนึ่ง

ผัดกะเพราเนี่ยถ้าจะสั่งกลับบ้านเนี่ย

อย่าสั่งว่าเอากะเพราใส่ถุง

อย่าไปสั่งกะเพราใส่ถุงนะ

บอกว่าเธอสั่งข้าวผัดกะเพรา
ร้านหนึ่งที่บางแสนจังหวัดชนบุรีนะ

คือแยกกะเพราใส่ถุงมาแบบนี้จริงครับคุณผู้ชมฮะ
หมูกับข้าวกับไข่เจียวเนี่ยอยู่ในกล่องครับ
ลูกค้าก็ติดต่อไปยังเจ้าของร้านนะ

สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
คือเจ้าของร้านเนี่ยเขาอธิบายบอกว่า
มันเป็นความผิดพลาดของเด็กที่ร้านเอง

คือเขาบอกว่าพี่พี่สั่งว่าแยกกลับนะ
หรือว่าสั่งเป็นกับข้าวนะครับ
คือแต่เธอก็ขำไม่ได้ติดใจอะไรนะ

นี่ครับกะเพราใส่ถุง

ข้าวเนี่ยเขาธรรมดาเขาขายเขาใส่กล่องไง

ต้องบอกว่าเอาเอากับข้าวแยกกับ

ก็ต้องแยกระหว่างข้าวกับผัดกะเพรา